แจ้งครูค่ะผอมาค่ะหนูก็รอผอมาค่ะผอก็มาดู
ว่ามันบูดผอก็บอกว่าให้เอาไปเท เอาไปเทเอาน้ำออกแล้วต้มต้มน้ำร้อน
ล้างค่ะแล้วก็ไปปรุงเครื่องใหม่ค่ะไปต้มไปต้มใหม่ค่ะ
เรื่องที่โดนร้องเรียนไม่ไม่เป็นความจริงครับ
โดนกลั่นแกล้งจากผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นคณะกรรมการสถานศึกษาในโรงเรียน
ผู้ใหญ่คนนี้ในอดีตเมื่อห้าหกปีที่แล้ว
คือมีปัญหาส่วนตัวกันกันอยู่นะครับ
เขาพยายามพูดง่าย ว่า
พยายามล้มผมหรือพยายามครอบงำพยายามต่างๆ

จนกระทั่งข่าวที่ออกมาล่าสุดก็คือ
มีการสั่งย้ายผู้มนวยการโรงเรียนที่เกิดเหตุนะคะ
ออกจากพื้นที่เพื่อให้มีการสอบสวนก่อนนะคะ

หรือว่ามีคำสัมภาษณ์ของแต่ละคนที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่
แต่ว่าทางผู้มนวยการเองก็ยังมั่นใจว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการถูกใส่ร้ายจัดฉาก
จากความแค้นกันส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านกับตัวผอ.
งั้นฟังทีละท่านก็แล้วกันนะคะ

ท่านแรกคือผู้ใหญ่บ้านนะคะในฐานะที่เป็น

พูดทั้งวันเลยครับ เหนื่อยแล้วใช่ไหมชี้แจงนะ ค่ะ ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่เจอกับผอ. เหนื่อยเลยครับเหนื่อยครับ ครับ
สุดวันไหนคะเนี่ย อ่าเจอเจอกันตอนที่มีการประชุมใช่ไหมคะ อ่าวันนี้แหละครับ
ได้คุยกันส่วนตัวก่อนเข้าห้องประชุมหรือว่าประชุมเสร็จแล้วก็ได้คุยกันส่วนตัวนอกห้องประชุมบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยหรอกครับเพราะว่าคนเยอะ
ไม่ได้คุยกันนะจริงมีเบอร์ส่วนตัวกันไหมคะ

ครับก็มีไลน์มีอะไรเวลาทำกิจกรรมอะไรก็ส่งรูปส่งอะไรให้กันอยู่บ่อยครับ

ส่วนตัวคุยกันครั้งสุดท้ายวันไหนคะ
ว่าประชุมคณะกรรมการวันที่ยี่สิบห้าครับ แล้วก็มามามาวันที่ที่ผมไป ถามเด็กแล้ว
ผม ท่านโทรหาผมว่าผมก็ถามท่านว่ามันเป็น ของเราไหมท่านก็บอกไม่เป็น
คือที่คุยกันครั้งสุดท้ายก็คือเรื่องไข่พะโล้ใช่ไหมคะ

แล้วก่อนเรื่องไข่พะโล้นี่ติดต่อกันส่วนตัวบ้างไหมคะ
ก็ประชุมประจำเดือนวันที่ยี่สิบห้าเขาประชุมกันตลอดเลยนะครับ
เจอเจอกันตามวาระงานใช่ไหมคะผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ครับเพราะผมเองก็ผมก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ไง
ผมก็ไม่มีใครอยู่ผมก็ต้องดูแลข้าวของอยู่บ้าน
คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะคือมันมีประเด็นเรื่องที่บอกว่ามีความขัดแย้งด้วย
อันนี้เดี๋ยวไว้ก่อนเอาไข่พะโล้ก่อนดีกว่านะคะ

ผู้ใหญ่ค่ะผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่บ้านมากี่สมัยแล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่พศอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้แล้ว

ครับตั้งแต่อายุยี่สิบห้าแหละ

คนปลาจีนเลยใช่ไหมคะคนตำบลนี้เลยใช่ไหมคะ
ก่อร่างกันมาแต่ตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะคะ

ผู้ใหญ่คะงั้นเด็กหรือพ่อแม่ผู้ปกครองนี่รู้จักผู้ใหญ่กันหมดอยู่แล้วใช่ไหม อ่าไม่ไม่
ไม่ทั่วครับบางคนเขาย้ายมาใหม่แต่ละหมู่ผมก็ไม่ค่อยรู้จักหรอกครับ
ผู้ใหญ่ค่ะวันนี้สรุปสุดท้ายแล้ว
ผู้ใหญ่ได้ได้คำตอบทั้งหมดจากการประชุมนั่งประชุมกันทุกฝ่ายวันนี้ไหมคะ

ได้ไหมได้คำตอบทุกอย่างไหม
ก็ตั้งกรรมการสอบก็อย่างที่ในห้องประชุมนะครับ
ผมก็ไม่ได้อันนี้ผมก็ได้คำตอบแค่นั้นก็คือตรงนี้แหละครับ
ผู้ใหญ่ในกรณีนี้เนี่ยนะคะคือผู้ใหญ่รู้ครั้งแรกเลยเนี่ยจากเด็กใช่ไหมคะ
ครับผมเพราะว่ารู้ครั้งแรกเลยจากเพจครับ

จากเพจเมื่อวันที่ที่สองที่วันไปประชุมประจำเดือนครับจากเพจค่ะ

กว้างๆว่ามีอะไรอะพะโล้หมูบูดอะไรอะที่ว่า ในตำบลวังกระช้าง

มผมก็ไม่รู้หรอกผมก็มาวันที่สามผมก็ยังไม่รู้อีกวันที่สามมามานั่งทานกาแฟที่ หมู่ยี่สิบสองหมู่ประธานเนี่ยครับหมู่ประธานการศึกษาเนี่ย

พอดีผ่านมาผมก็เลยแกล้งถามเด็กว่าเอ๊ะบ้านเรามีไข่พะโล้เน่าไหมที่เห็นเขาลงเพจลงอะไรเนี่ยมันใช่ของเราไหม

เด็กก็บอกนี่แหละของเรานี่แหละเท่านั้นแหละผมก็ผมก็ไม่ว่าอะไรผมก็ยังไม่เชื่อเด็กหรอก

อ่าผมก็ไปถามอีกหลายๆคนก็จนมั่นใจว่าอ่าอ่าใช่ใช่เสร็จผมก็ อ่าไปพบแม่ครัวเลย

ผมผมผมโทรคุยกับพ่อก่อนเสร็จว่าถ้าพอถ้าไม่ใช่ของเราผมไปสอบนะผมไปสอบไม่กลัวนะ

ท่านผอเลยเสร็จแล้วผมก็ไปพบท่านอ่าแม่ครัว

แม่ครูก็เล่าให้ผมฟังอย่างนี้

มันเป็นเป็นความจริงไหมผมถามแม่ครัวเขาบอกว่าเป็นความจริง ผมก็อ้าวแล้วเป็นความจริงแล้วผมทำได้ยังไง ค่ะ

ทีนี้ผมก็บอกว่าเอาแล้วทำได้ยังไงอย่างเงี้ย

ไม่กลัวลูกหลานเป็นอะไรเหรอ

แม่ครัวเขาก็ยอมรับอะเขาก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงเขาก็บอกว่าได้รับคำสั่ง
อืม
อ่าพอดีพอดีอะ ข่าวอีกอีกช่องหนึ่งของไอ้จันกับเวิร์ดพอยต์เข้ามา

เพื่อจะหาคำตอบว่ามันจริงหรือไม่จริงเหมือนกัน
พอดีไปเจอผมก็เลยคลิปลูกผมเนี่ยลงข่าว
ผู้ใหญ่คะตอนที่คุยกับแม่ครัวเนี่ย

มีการพูดถึงครูในโรงเรียนด้วยมีครูกี่คนที่รู้เรื่องนี้คะ
อ่าตอนก็ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับว่ามีกี่คน
ผู้ใหญ่ได้คุยกับแม่ครัวคนเดียวเลยไหมคะเรื่องนี้

แล้วเราได้คุยกับเอ๊ะโรงเรียนนี้มีแม่ครัวกี่คนคะ
แม่แม่ครัวที่ที่เห็นน่ะอีกคนนึงก็ว่าเขามาสายมันมีสองคนครับ

แล้วคุณครูที่แม่ครัวที่แม่ครัวอ้างถึงเนี่ยค่ะผู้ใหญ่ได้มีการไปคุยไหม
อ่าวัน วันที่ผมถามแล้วเขาบอกว่าเขามาเขาเขามาสายเขาไม่รู้เรื่องนี้

ได้คุยกับครูบ้างไหมคะตอนนั้นน่ะ
ก็มีมั่งครับแต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบอะไรครับไม่มีอะไร
พอตอนนั้นเนี่ยขออภัยค่ะผู้ใหญ่คือพอถามจากหลายคนเสร็จแล้วเนี่ยก็โทรคุยกับผอใช่ไหมคะ
พอคุยกับพอเสร็จแล้วอ่างั้นเดี๋ยวผมไปสอบนะในฐานะกรรมการสถานศึกษาใช่ไหมคะ

ตอนแรกพอก็คุยกับประธานก่อนครับประธานประสานสถานศึกษาก่อน

แล้วประธานก็บอกให้โทรคุยกับผม

ผมก็บอกว่าเออไม่มีอะไรก็ผมก็ถามพอใช่ของเราไหมพอก็บอกว่าไม่ใช่ของเราอะไรหม้ออะไรก็ไม่ใช่ของเราทุกอย่างไม่ใช่ของเรา

หาแม่ครัวด้วยเนาะ มาเจอแม่ครัวก่อนผมก็เลยคุยกันก่อน อ่าอ่าอ่าทีนี้ ค่ะเอาเอาเฉพาะ

กับผอก็จะมีแม่ครัวคนนี้ใช่ไหมคะแล้วมีใครอีกไหมคะ มีแม่ครัวกลุ่มกลุ่มนี้แหละครับ

แล้วผมก็จะมาคุยกับประธานศึกษาว่า
มันมันมันน่าจะเป็นของเรา

เพราะว่าในฐานะผมเป็นลูกน้องผมต้องรายงาน
เอ๊ะผู้ใหญ่ใครเป็นคนถ่ายรูปไว้คะ

รูปรูปพะโล้อะค่ะ

พะโล้มันพะโล้ไอ้ที่ที่ลงลงในคลิปนั้นหรือหรือยังไงครับ
รูปพะโล้ของวันที่เกิดเหตุมีคนถ่ายไว้ไหมคะ
วันที่เกิดเหตุ ก็มีมีมีครับมี
แต่ผมไม่อ่าเขาส่งรูปมาผมได้รูปมาอยู่

เด็กนักเรียนเหรอ

เด็กนักเรียนเด็กนักเรียนนี่เด็กปอะไรถ่ายไว้คะ
อ่าตอนนี้ผมผมไม่ทราบไอ้ที่โพสต์ไปร้องแล้วก็เด็กทั้งนั้นแหละผมเชิญสืบมาหมดแล้ว

ก็ผมไม่ทราบครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ถามเด็กทั้งหมดเลยผมยังไม่เจอ เลยเพิ่งจะเรื่องเกิดผมก็เพิ่งเข้าคุยกับเด็กเนี่ย
จากโรงเรียนนี้นักเรียนกี่ร้อยคะ
นักเรียนสามร้อยกว่าคนนะครับแต่ว่าแต่เวลาอาหารกลางวันนี่มันแค่สองร้อยกว่าคนมั้ง
อ่าเด็กท้องเสียกี่คนคะผู้ใหญ่จ๊ะ
เด็กท้องเสียหรือไม่ท้องเสียตรงนั้นนะครับผมไม่ได้เป็นคนพูดนะครับนักข่าวไปเขียนกันเองตรงนั้นน่ะ
แต่ผมพูดว่าเออแล้วทำอย่างนี้ถ้าเด็กมันเป็นอะไรไปอะใครจะรับผิดชอบ

มันก็เล็กน้อยนะครับไม่ได้ไปโรงพยาบาลเนี่ยวันนี้ผมก็ไปไปสอบถามผู้ปกครองเขาอยู่นะครับ
กี่คนผู้ใหญ่พอมีตัวเลขไหมคะ
พอมีตัวเลขไหมว่าเด็กท้องเสียกี่คนคะ
ยังครับยังครับเพราะผมยังยังไม่มีเวลาได้ขึ้นได้ไปตรงไหนเลยเพียงแต่ ทำไปตามหน้าที่ตรงนั้นก่อนนะครับ
แต่ถ้าจะเอาพยานเอาอะไรจริงๆก็ต้องรอให้ผมได้ได้ให้กรรมการที่ตั้งไว้ให้เข้ามาแล้วก็ให้เขาสำรวจกัน
เด็กนักเรียนนะครับ
จะได้ความจริง ไม่เป็นไรยังยังไม่ต้องละเอียดยิบก็ได้ค่ะแต่เอาเท่าที่ผู้ใหญ่ทราบนะมีเด็กท้องเสียไปหลายคนไหมคะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ที่ที่ตอนเมื่อตอนเย็นที่เขาบอกผมเนี่ยมีอยู่สองคนนะ
อ่าเด็กเล็กหรือเด็กชั้นปอะไรคะ

เนี่ยครับ อ๋อปสี่ปห้านะครับผม

เขากินเกลือแร่เขาว่ามันมันไม่มากเขาบอกว่ามันไม่ได้มาก

แล้วเด็กที่กินไปเนี่ยมีอยู่ประมาณสักสองร้อยด้วยใช่ไหมคะ
สองร้อยกว่าคนละมั้งตรงตรงนั้นที่ที่อาหารกลางวัน
ถามท่านผอเพราะผมตัวเลขผมไม่แม่นครับ

ก็คือถ้าเอางี้เอางี้คือจะได้ได้ข้อมูลหลายชุดนะคะ
คือถ้าฟังจากผู้ใหญ่ก็คือเท่าที่รู้ตอนนี้
ก็เด็กเนี่ยไม่เด็กปสี่ก็เด็กปห้าเนี่ยราวๆสองคนจากสองร้อยคนของเด็กที่ได้กินในวันนั้นใช่ไหม คนเพราะผมยังไม่ได้ถามใครเลยเพราะผมยังไม่มีเว
ซึ่งตอนที่ทราบว่ามีการทำแบบนี้เนี่ยนะคะพอคุยกับแม่ครัวเสร็จแล้วก็เอาเข้ากรรมการเลยใช่ไหมคะ
ไม่ครับรายงานไปที่อำเภอก่อนครับ อ่าพอ

เพจที่ที่เขาลงเขามาหาความจริงเขาก็ลงข่าวไปเลย
ผู้ใหญ่คะโรงเรียนนี้เขาทำไข่พะโล
ผมก็โรงเรียนผมไม่ได้เข้าไปเพราะผมก็มีถ้าท่านผอเรียกประชุมผมถึงจะไปครั้งหนึ่ง
ผู้ใหญ่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องส่วนตัวกับผอนะ
ครับไม่มีทุกวันนี้ก็ไม่มีถามตรงตรงเนี้ยนะครับ
เพราะว่าโรงเรียนเรามีผู้ใหญ่บ้านถึงหกคนเป็น
เป็นประธานศึกษาอยู่กรรมการทุกคนทั้งอบตทั้งอะไร
ไม่มีครับผมมีรูปที่เออกอดถ่ายรูปกันวันเด็กวันอะไร
ผมก็มีผมไม่มีการทะเลาะกันนะครับผมผมทำไว้ อืมอืมไม่
ไม่มีเรื่องย้อนหลังกันไปห้าปีหกปีที่แล้วนะ ย้อนหลังห้าปีสิบปี
มันไม่ใช่หรอกครับเพราะผมไม่เคยได้ใส่ร้ายผอเลย
ผมกลับชมท่านซะด้วยว่าเออพอตกแต่งโรงเรียนสวยเนาะ เออ
อะไรผมก็ยังยังบอกเลยว่าเออท่านทำสะอาดอยู่แต่
ทีนี้มันมาไอ้ที่มันตรงนี้ก็คือมันก็ไข่นี่แหละเรื่อง
เรื่องนี้ผมไม่ได้เอามาเป็นประเด็นที่จะไปไล่พอออกหรอก
แต่ผมบอกว่าให้ให้พองอดพื้นที่เพื่อการตรวจสอบที่ชัดเจนแล้วให้
ให้ได้หลักฐานชัดเจนก่อนผมผม
เพราะผมกลัวว่าจะไปไม่ได้รับความสะดวกในพยาน
คนเกี่ยวข้องออกก่อนเพื่อให้คนสอบเขาสอบสะดวก

ผู้ใหญ่คะเท่าเท่าที่ผู้ใหญ่ทราบเนี่ยนะคะ
เด็กที่กินไปเนี่ย เขาเขารู้ทันทีเลยไหม
ว่าอุ๊ยมันบูดอะ มันเสีย
เด็กเขาเล่าให้ฟังแบบนี้เลยไหมคะ

วันนี้ผมเอาแค่นี้พรุ่งนี้คุณจอมขวัญโทรหาผม

วันนี้เขาก็เขาอยากเล่าวันนี้ผมก็ให้เขาออกไปหลายช่องนะ
อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วเด็ก
ผมไม่เกี่ยวผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาเล่าให้ผมฟัง
ผมก็บอกเอางี้ไหมเนี่ยตอนนี้ผู้ใหญ่ไม่ได้รู้เรื่องกับหนูเลยนะ
แล้วหนูอยากเล่าไหมถ้าอยากเล่าเนี่ยตอนนี้มันสายในช่องเขาเข้ามาแล้วเนี่ย

แล้วยังไงคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ให้ติดต่อผู้ใหญ่เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีอะไร

ยังครับเพราะผมอึ่งวันนี้ตั้งวันผมไม่ได้ว่างทุกคนก็พยายามจะฟองคุณค่ะ

ถึงปหกครับ ปหนึ่งถึงปหกไม่มีเด็กป.
ปสองเลยเหรอผู้ใหญ่

เฉย เอ๊ะแล้วข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยอยู่

ไม่มีเป็นการจัดฉากมาจากความ มา

มีเรื่องบาดหมางกันส่วนตัว

วันศุกร์ของวันที่ มันเป็นวันศุกร์แต่จำวันที่ไม่ได้ค่ะ ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าพอสั่งให้ทำ

เอาไว้ให้เด็กรับประทานวันที่สามสิบค่ะ เหตุผลที่

ใช่ค่ะ

เอาเอาไข่กับไก่ไว้ค่ะ เอาน้ำ ค่ะค่ะ ไข่กับไก่ไว้ เป็นพะโล้
ไข่แล้วก็ไก่ใช่ไหมครับ
ค่ะเราคุยกับ

ผอได้ตัวคำสั่ง

กันในห้องประชุมเลยคะ
ในห้องประชุมก็

ริงนะครับ อย่างแรก
ที่ผมจะชี้แจงนะครับ เพจ ค่ะ

นี่แหละครับครับแล้วก็ส่งลูก

นะครับซึ่งเป็นภาพที่เขา

บอกไม่ใช่นะครับที่

ที่สามมาใหม่แล้วกลางคืน

ไข่กับไก่มาแล้วมาแต่ก็

เราทำอาหารวันต่อวันให้เด็กกิน
หรือเขาอาจจะมาทำวันที่ยี่สิบเก้าจริง
เพื่อมีเจตนาที่จะทำลายล้างผม

การทำไข่บูดอะไรต่าง

พิถีพิถันมันเป็นไปไม่ได้
ก็ต้องรีบจัดการอะไรต่าง

เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะมาบอกว่า
บอกพอหรือบอกครู

แล้วก็ประธานในที่ประชุม

ถ้าเหตุเกิดสามสิบจริงๆอะ

จัดฉากและจัดผิดไม่ตรงวัตถุประเด็นนะครับ ที่จริงต้องมาปรึกษา
ทำแบบนี้ข้ามขั้นตอนไปแสดงตั้งใจร้องเรียนผมตั้งใจที่จะเอาผม
ถามสาเหตุที่ทำแบบนี้เพราะอะไรเพราะมีความขัดแย้งส่วนตัวเมื่อห้าหกปีที่แล้ว
เรื่องอะไรผมไม่บอกผมบอกส่วนตัวกับผมนี่แหละ
คุยด้วยความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยถามแกแกบอกไม่มีความขัดแย้ง
ถูกต้องมาโรงเรียนอะไรต่างมาทำกิจกรรมผมว่าหน้าที่ผม
ผมก็ต้องทำกิจกรรมเนี่ยผมเรื่องอะไรไปทะเลาะกับเขาล่ะ
ใช่ไหมล่ะเออถ่ายรูปร่วมกันก็ถ่ายเขาก็เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาอะไรต่าง
ค่ะค่ะ ก็โอเคครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผิดอย่างแรง
ท่านไม่มีข้อมูลที่แท้จริง ที่บอกว่านักเรียนสองร้อยหกสิบกว่าคนถูกต้อง แล้วบอกว่าเด็กที่กินไข่พะโล้ปหนึ่งถึงปหกไม่ใช่ครับ
แล้วการกินถ้าเด็กท้องเสียวันนั้นผมเห็นครับที่โรงอาหารผมไปตอนเที่ยง
เด็กกำลังทานข้าวผมชอบเดินดูเดินตรวจความเรียบร้อย

ผมก็ถามครูที่ตักอาหารทุกชั้นที่ตักไข่พะโล้เธอได้กลิ่นไหมเหม็นบูดนะก็บอกไม่มี
เด็กได้ฟ้องเธอไหมก็บอกไม่มีไม่มีอะไรผิดปกตินะครับไม่มีอะไรผิดปกติ
ปกติเด็กที่ทานอาหารถ้าว่าเสียตามที่เขาร้องเรียนร้องเรียนจริงนะครับ
มันต้องมีผลต่อต่อต่อลำท้องลำไส้ มีผลต่อที่ว่าต้องไปถ่าย
ปวดท้องปวดแรงต่างต้องเข้าโรงพยาบาลวันนี้ท่านนายอำเภอได้ได้เชิญสาธารณสุขอำเภอมา
เชิญอนามัยที่อยู่ในพื้นที่มา แล้วถามว่ามีเคสนี้มีกรณีนี้ไหม
ตกลงถ้ามีไข่พะโล้จริงเนี่ยเด็กที่ได้กินวันนั้นคือปอะไรถึงปอะไรคะ
นี่ก็แกก็ไม่รู้จริงแกก็มั่วครับปสี่ถึงปหก
ปสี่ถึงปหกนี่มีเด็กกี่คนในโรงเรียนคะ
ป สี่ถึงป หกในโรงเรียนมีประมาณสักสักสักร้อยคนร้อยคน
ค่ะซึ่งแปลว่าเด็กทุกคนจะได้รับการตักไข่พะโล้ทั้งหมดถูกไหมคะ
ในร้อยคนนี้ใช่ทุกคนครับ
ทุกคนจะต้องได้กินซึ่ง วันนั้นผอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ได้รับรายงานก็จริง
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยค่ะตกลงแล้วมีเด็กที่ท้องเสีย ทั้งหมดกี่คนคะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีอะไรเลยไม่มีท้องเสียมาจัดฉากเมื่อวันที่สอง
วันที่เอานักข่าวเข้าไปคนนู้นเสียแล้วเสียจริงเสียสองคน
ที่ลงในเพจในข่าวอะไรต่างเสียแบบนักข่าวสัมภาษณ์แบบชี้นำ
ท่านไปดูนะครับไปดูเด็กผู้ชายคนหนึ่งกับผู้หญิงคน
ไม่เป็นไรอันนี้งั้นเดี๋ยวมาตอบของพอต่อก่อนนะคะท่าน
ในส่วนของเด็กเนี่ยนะคะคือไม่มีรายงานว่าเด็กท้องเสียมาก
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ท้องเสียมากคือไม่มีท้องเสีย

เป็นเป็นเป็นคือเป็นปกติอะไม่ไม่ไม่มีรายงานนี้ก็จากสถาน
รักษาสถานพยาบาลซึ่งสาธารณสุขอำเภอ
และก็หัวหน้าอนามัยที่อยู่ในท้องที่เขาออกมารับรองครับ
ค่ะทีนี้พอครับเอ่อ
เด็กหยุดเรียนหลายคนไหมคะวันนั้น

ไม่มีจำนวนมากกว่าปกติใช่ไหมคะ
ไม่มีเป็นปกติเป็นปกติครับไม่มีอะไรผิดสังเกต
แล้วถ้าเด็กท้องเสียจริงเกิดจริงอะไรต่าง
พ่อแม่ผู้ปกครองต้องถึงผมแล้วก็ต้องเข้ามาแล้ว
เพราะทุกคนเขาเขารักลูก
แล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเสียที่ผมเสียใจที่บอกว่า
พอสั่งให้ไปล้างทำไมต้องคุณต้องต้องต้องต้องชี้แจงเจาะจงที่ผอ.
ในเมื่ออำนาจหน้าที่เป็นของครูเขาเพื่อต้องการทำลายล้างผม
ในจุดตรงนี้คือผ่านข้ามครูมาเลย
คนที่เป็นกรรมการตรวจรับอาหารกลางวันนี้เป็นใครบ้างคะผอ.
ก็มีคุณครูครับมีคุณครูคุณครูสามคนมีเจ้าที่อาหารกลางวันอะไรต่าง
ผมผมก็จำไม่ได้มีคำสั่งของของของโรงเรียนครับ
แต่ทีนี้ค่ะเอางี้นะถ้าสมมุติเอาตามเรื่องเป็นข่าวก่อนนะคะ
มันได้ทำจริงในจุดที่เกิดเหตุหรือเปล่า
แต่ทีนี้ตามข่าวก็คือว่าผอเป็นคนสั่งเอาไข่ไปล้าง
แล้วก็เอามาเอามาทำใหม่อะค่ะ
ครับผมปฏิเสธว่าไม่ได้สั่งแล้วไม่รู้เรื่องด้วยอะไรต่างในจุดตรงเนี้ย
ว่าเขาได้ทำได้เลยและครูก็ไม่รู้เรื่องกันด้วยกับพฤติกรรมที่เขาทำที่เขาพูดเขาว่าครับ
แต่แต่ถ้าแต่ถ้าไปถามคุณครูคุณครูจะกล้าบอกเหรอคะคุณครูก็ยังต้องทำงานเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาผออยู่นะคะมัน
มันไม่ใช่เขาต้องคุยความจริงดีครับ คุยความจริงดีครับถ้าคน ที่มีมีมีใจเป็นธรรมอะเออถ้าคนไม่เป็นธรรมก็ตอบได้ อืมอืม
วันนี้มีคุณค่ะผอค่ะวันนี้มีคุณครูกี่ท่านที่ถูกเรียกเข้าไปในที่ประชุมคะ
ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องบางท่านมีคุณครูที่ทำเป็นเจ้าของโครงการอาหารกลางวัน นะครับ ค่ะ
คุณครูที่ตรวจรับคุณครูไรพรตรวจรับตรวจรับตรวจรับก็มีสามคนนะครับ
แล้วคุณครูที่อ้างถึงว่าเขาบอกว่าแจ้งคุณครูคุณครูนิชาพัฒน์ เออแล้วก็ที่ประชุมก็ถาม
หมายถึงนายอำเภอก็ถามว่าเอาคุณสุนิชาพับเขาบอกว่าได้แจ้งคุณนิชาพับได้รับทราบ
ก็บอกไม่รับทราบค่ะไม่รับทราบไม่รู้ก็ไม่ได้แจ้งค่ะ
ที่โรงเรียนมีแม่ครัวกี่คนคะ
แม่ครัวจริงมีคนเดียวคือเขาแต่บางครั้งทำไม่ทันมี ภรรยาของท่านรองผมอืม
เขามาช่วยเป็นบางเวลามาประมาณสักแปดโมงครึ่งเก้าโมงเก้าโมงครึ่งอะไรต่างมาตามอารมณ์
แม่ครัวคือมีคนนี้คนเดียวเหรอคะ
ถูกต้องแล้วมีอีกคนนึงที่มาช่วยเป็นบางเวลาบางวันที่แกติดธุระก็ไม่มา
เพราะเราไม่ได้จ้างแกเขามาช่วยด้วยด้วยจิตอาสา

เป็นภรรยาของของของรองที่โรงเรียนผม

ซึ่งเดี๋ยวเรียนขอย้อนกลับไปก่อน
ตกลงแม่ครัวที่ประจำมีคนเดียว
คนถือกุญแจโรงอาหารหรือกุญแจครัวก็แล้วแต่เนี่ย

คนถือกุญแจครัวมีสองคน
คนหนึ่งแม่ครัวคนนี้อีกคนหนึ่งครูคุณครูที่ผมมอบหมายให้
ปกติแล้วอาหารทำวันต่อวันตลอดไหมคะ
ใช่ตลอดครับในทุกรายการ
ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดยาว

วันที่เด็กมาทำการเรียนการสอน
มีเมนูไหนบ้างไหมคะที่ต้องทำเอาไว้ก่อนหนึ่งวัน
เพราะเดี๋ยวจะทำวันต่อวันไม่ทันนะคะ

ไข่พะโล้นี่ทำบ่อยไหมคะที่โรงเรียน
ก็ไม่บ่อยนะอาทิตย์สักครั้ง

อาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์อาจจะครั้ง

ก็ถือว่าประจำนะคือกำลังจะบอกว่าคือ
ก็เป็นเมนูที่เวียนมาประจำถูกไหมคะ

ไข่ที่สั่งมาเนี่ยเป็นไข่เจ้าเดิมเจ้า

คราวอื่นไหมคะ

การสั่งวัสดุอะไรต่างก็
ก็ตามตามแต่ความสะดวก

ก็ก็ซื้อซื้อตามแต่ละที่ครับ
บางเจ้าก็มีก็เจ้าเจ้าส่งอยู่ค่ะเออ

ค่ะพอเอ่อ

มีเรื่องกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

ที่บอกว่าไม่ได้แจ้งเนี่ยคือจริงแล้วเหตุเนี่ยมีมากขนาดเป็นเป็นความกันได้เลยเหรอคะ

ผอบอกว่าไม่ได้แจ้งความดิฉันก็เลยถามผอว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหตุที่มีปัญหากันอะ
มีได้ขนาดว่าเป็นคดีความกันได้เลยเหรอคะ?
ได้ครับผมแต่แต่ผมไม่อยากสร้างปัญหาไม่อยากอะไรต่างก็อยาก
อยากให้ท่านสำนึกอยากให้ท่านรู้สึกเอง
เข้าใจค่ะเข้าใจแต่ทีนี้พอค่ะ ตอบตามลีลา
ค่ะพอค่ะคือถ้ามีความขัดแย้งจริงอย่างที่ผอบอก
มันห้าหกปีมาแล้วเนี่ยถ้าจะถ้าจะมีเรื่องกันมีนานแล้วไหมคะ
ไอ้มีเรื่องคือไม่มีหรอกแต่ การขัดแย้งมันคาใจกันอยู่ อ๋อ
ท่านเข้าใจมากท่านผู้ใหญ่ก็รู้รู้ดีว่าเรื่องอะไรที่ผมคาใจท่านอยู่

ใช่นะครับคนอื่นไม่รู้ผู้ใหญ่รู้กับภรรยาของแก
ตอนที่มีปัญหามีภาระกันอะไรต่างๆนะครับ
แต่มันทิ้งเวลามานานนะคะมันอาจจะไม่มีน้ำหนักที่จะเป็น
ว่าว่าจะมีมูลจนมากลั่นแกล้งหรือเปล่าคะผอ.
มีเพราะคนคนนี้ไม่จบหรอก
ผมมาอยู่ที่นี่สี่ปีกว่าก็ทำดีมาตลอด
ทุกอย่างพัฒนาโรงเรียนเพราะผมไม่ให้พลาด
ผมรู้สึกจุดนี้คือจุดสักวันหนึ่งมันต้องมี
แล้วก็ไม่ได้จังหวะอะไรต่างเขามาเล่นจังหวะตรง

เขาไม่ได้ร้องผมว่าทุจริตนะครับเขาร้องว่า
ทำพะโล้ไข่บูดอาหารไม่มีคุณภาพให้นักเรียนกิน

พอค่ะเรียนมีอยู่สองสามประเด็นก็คือตรงที่ว่า
คือถ้านะคะถ้าเรื่องมันไม่มีมูลเลยเนี่ยทำไมผู้ใหญ่บ้าน
กล้าให้เด็กให้สัมภาษณ์นักข่าว
กล้าบอกว่าให้มาถามเด็กได้เลย

แล้วก็แม่ครัวถ้ามันไม่มีมูลจริง

ที่ทำอยู่ที่โรงเรียนผอมาเสี่ยงล่ะคะ
ฟังครับ เด็กถ่ายรูปก็ไม่จริง

ในครัวเด็กไม่มีสิทธิ์เข้าครัวครับ
แล้วก็อยู่คนเดียววันนั้นอยู่คนเดียว

ใครจะมาเฝ้าถ่ายรูปแม่ครัวล่ะ
ครับไม่มีแม่ครัวใช้กล้องของเขาเอง
แล้วส่งมาให้ผู้ใหญ่พูดง่ายนะครับ
นี่คือผมพูดจากความจริงตรงที่ว่าเด็กถ่ายแล้ว
ไม่จริงหรอกเด็กถ่ายแล้วบอกไม่ได้แล้ว
สองเห็นเห็นตื้นอยู่

จะมาถ่ายรูปมามั่วมาวุ่นวายอะไรต่างล่ะมันมันมันไม่ไม่มี

อีกอย่างแม่ครัวที่สามารถทำอันนี้ได้
ที่ว่าอะไรต่างช่วงนี้ก็มีความขัดแย้งกับผม
ขัดแย้งในเรื่องส่วนตัวในเรื่อง
ในเรื่องงานที่เขาทำอยู่ผมพูดง่ายแค่นี้แหละ
คือไม่ไม่ไม่พอใจกันอยู่
แล้วก็เลยสวมช่องตรงนี้กันนะครับ
แม่ครัวทำงานอยู่ที่โรงเรียนนี้กี่ปีแล้วคะ

อยู่ก่อนผอมาใช่ไหมคะ
อยู่ก่อนผมมาเขาก็ทำหน้าที่อย่างนี้แล้ว
ขออีกนิดขออีกนิดคือแล้วถ้าไม่มีมูล
จะไปจะไปมีผู้ปกครองไปมีนักเรียนอะไร
เขียนป้ายประท้วงได้ยังไงคะ เขาปลูกมาจัดฉากมาป้ายก็เขียนมาเรียบร้อยเลยทุกอย่างท่าน

พอคืออย่างนี้ค่ะแต่แต่ ผู้ปกครองเนี่ยนะคะ
เป็นผู้ใหญ่แล้วไงหมายถึงว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้วไง
คือไม่น่าจะไม่น่าจะกล่อมจะชวนกันง่ายนะคะ

ไม่มีมูลครับไม่ไม่ไม่มีมูลชวนเขาก็เขาเป็นนักปกครองนะครับ
เป็นลูกบ้านเขาเป็นญาติเขาอะไรต่างเขาต้องชวนให้ได้ทำแล้วอะไรต่าง
ก็ต้องต้องมีจิตวิทยาในการนำม็อบนะครับอะไรต่าง
ถ้าคนไม่มีจิตวิทยาอะไรต่างเขาไม่สามารถทำได้
แล้วก็ทำมาพร้อมสับทุกอย่างอะไรต่างต่างนะครับถ้าเป็นปกติธรรมชาติอะ
และกรรมการที่วันนี้ที่คนที่รู้จักผมดีอะไรต่าง
ไม่ได้เข้าประชุมเขาไม่มาเขาไม่อยากทะเลาะกับกลุ่มนี้
กรรมการสิบห้าคนมาแค่หกคน

ขอคำถามสุดท้ายค่ะคือหลังจากที่ คืออย่างนี้ค่ะคือทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าพอได้เห็นนะคะได้เห็นแล้วก็ได้ถามจากหลายๆคนเสร็จแล้วเนี่ยโทรหาผอเรื่องนี้ก่อนด้วยเพื่อถามผอว่ามันมีเหตุแบบนี้จริงไหมโรงเรียนโรงเรียนนี้จริงหรือเปล่าได้คุยกันใช่ไหมคะ
คุยครับแกไม่ได้โทรหาผมโทรไปชี้แจงว่าไม่ใช่ที่โรงเรียนผมนะ มันโรงเรียนผมเป็นพะโล้ไข่กับไก่ไม่ใช่ไข่กับหมูตาม ที่โรงเรียนมา อ้าวเดี๋ยวเพราะ
พอเป็นคนโทรไปเองผู้ใหญ่ไม่ได้โทรมาเหรอคะ
โทรไปเรียนท่านเพราะท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาบอกให้โทรหาผู้ใหญ่ทศพลและคุยกันผมโทรหาสถานพอไอ้ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา
ท่านก็บอกผมแจ้งไม่ใช่ผมยืนยันว่าไม่ใช่ที่นี่พออีกวันหนึ่งเขารู้ไม่ใช่เอาไม่อยู่แล้วไปทำพะโล้ไก่กับไข่มาแล้ว อ่า

คุยกับอีกหนึ่งท่านนะคะคุณลูกน้ำสันทาลุไนนะคะแม่ครัวของโรงเรียนค่ะ
คุณลูกน้ำสวัสดีค่ะ ค่ะคุณลูกน้ำที่โรงเรียนมีแม่ครัวกี่คนคะ ค่ะ
มีแม่ครัวหนึ่งคนค่ะ ก็คือคุณลูกน้ำเลยใช่ไหม
คุณลูกน้ำได้ยินนะคะ ค่ะ แล้วแล้วมีมีแม่ครัวที่อาจจะมาช่วยบ้างเป็นครั้งคราวไหมคะ ได้ยินค่ะ ได้ยิน
มีค่ะ เอ่อเป็นแฟนของรองค่ะ เป็นใครคะ อ๋อมาช่วยบ่อยไหม
บ่อยค่ะ บ่อยใช่ไหมคะทีนี้ดิฉันถามตอนตอนที่ทำไข่พะโล้เนี่ย
ปกติไข่พะโล้ทำบ่อยไหมคะคุณลูกน้ำ เอ่อไม่ค่อยบ่อยค่ะอาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ่าอาทิตย์ละครั้งได้ทำทุกอาทิตย์สิใช่ไหมคะ อ่าตามปกติแล้วเนี่ย ค่ะ
ทำไข่พะโล้เนี่ยต้องทำข้ามคืนตลอดไหมคะ ข้ามคืนค่ะ ทุกครั้งเลยเหรอ
ทุกครั้งค่ะ อ๋อเหรอแล้วแล้วครั้งครั้งอื่นอื่นนะที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เวลาทำไข่พะโล้เนี่ยทำประมาณกี่โมงคะ ทุกครั้งที่ทำพะโล้ทำประมาณ
บ่ายบ่ายสองบ่ายสามค่ะ ก็ทำล่วงหน้าแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ ค่ะ
แล้วตอนเย็นมาอุ่นมาอุ่นอีกครั้งนึงค่ะ ค่ะ แล้วแล้วรอบนี้ได้อุ่นไหมคะ
รอบที่มีข่าวเนี่ยค่ะ อุ่นค่ะ อ๋อก็ทำเหมือนเดิมทุกครั้งสิคะ
ใช่ค่ะทำเหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ เอ๋แล้วทำไมครั้งนี้มันทำไมครั้งนี้มันมีปัญหาล่ะ
คุณลูกน้ำว่า หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะทำไมถึงมีปัญหา
คือ หนูก็ทำปรุงปรุงแต่งเอาไว้ค่ะ อืมอืม ลูกคุณลูกน้ำทำเหมือนเดิมทุกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำล่วงหน้าก็ล่วงหน้าเวลาเดียวกันสูตรก็สูตรเดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม
ได้ยินชัดไหมคะ อ่า เสียงลูกน้ำเสียงคุณลูกน้ำหายหายนะ ได้ยินค่ะ
ทีนี้วันนั้นเนี่ยเอาเอางี้เวลาปกติทำไข่พะโล้เนี่ย
ทำคนเดียวเนี่ยไหวใช่ไหมคะไม่ต้องมีอีกท่านมาช่วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่าวันนั้นที่เข้าไปเข้าไปคนเดียวใช่ไหมคะ
เอ่อวันวันที่ทำใช่ไหมคะ วันที่ทำทำกับลูกสาวค่ะ ใช่วันที่ทำ
สองคน อ๋อลูกสาวช่วยประจำไหมคะ ประจำค่ะ
ทีนี้ไข่เนี่ยสั่งเจ้าเดิมไหมคะคุณลูกน้ำเอ่อบางทีจัดซื้อมาเองค่ะ
ทางทางครูเขาซื้อมาให้เองบางบางครั้งค่ะ อ๋อแล้วตอนที่ เห็นว่ามันเสียเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นไปบอกไปบอกครูคนไหนคะ ตอนนั้นไปบอกครูนิชาพัฒน์ค่ะ
บอกครูคนนี้คนเดียวเหรอ ทำไมถึงบอกครูคนนี้คะ ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกครูเพราะว่าครูเขาดูตรงนี้ค่ะ
เขาเป็นกรรมการกรรมการตรวจรับเหรอคะ ใช่ค่ะ
แล้วครูพูดว่าอะไรคะ ครูก็บอกว่าให้รอผอค่ะ
รอผอมาค่ะ อ่าแล้วพอผอมายังไงต่อ
พอมาพอมาดูมาเห็นพะโล้มีฟองขึ้นมีกลิ่นแล้วค่ะ
พอก็บอกว่าให้หนูเอาไปเทใส่ตะแกงล้างอ่า
แล้วเอาน้ำไปต้มแล้วมาล้างค่ะ อ่า
วันนั้นเด็กเต็มเลยค่ะ จ้ะแล้วตอนที่ตอนที่ผอพูดนี่มีใครอยู่ด้วยบ้างคะ
เอ่อมีเด็กเห็นอยู่ค่ะ เด็กเด็กปอะไรบ้างคะน่ะ ปสามค่ะ
หลายคนไหม ก็เยอะอยู่ค่ะเด็กก็จะทำเวรอยู่แถวโรงอาหารนะคะ
อ่าแล้วตอนที่คุณลูกน้ำเอาไปทำตามที่ผอบอกเนี่ยมีใครช่วยทำบ้างคะ
วัน วันมี มีตอนที่ทำเอ่ออ๋อวันที่ทำอะค่ะ
มีแฟนแฟนรองอะค่ะช่วยทำตอนที่ล้างหลังจากล้างเอ่อ
อันอันเก่าออกแล้วอะค่ะ แสดงแสดงว่าแฟนของรองผอก็รู้เรื่องสิคะ
ค่ะ แล้วแกว่ายังไงบ้างคะ แกก็ช่วยทำค่ะ หรอแกไม่ค้านเลยเหรอ
แกค้านไหม ไม่ค้านค่ะ อ๋อ พอผอบอกไหมว่าทำไมให้ทำอย่างนั้น
ไม่ได้บอกค่ะ เด็กกินเด็กเด็กที่ได้กินพะโล้วันนั้นคือเด็กปอะไรคะ
สี่ห้าหกค่ะ ปสี่ปห้าปหกนะมีทั้งหมดกี่คนน่ะ

เกือบเกือบเกือบเจ็ดสิบค่ะ อ่า ประมาณอ่าประมาณเกือบเจ็ดสิบนะคะ
มีเด็กท้องเสียกี่คนคุณลูกน้ำรู้ไหม ไม่ทราบค่ะตรงตรงนี้ไม่ทราบค่ะ
อืม ยังไงนะคะ ตรงที่เด็กท้องเสียเนี่ยไม่ไม่ทราบจริงจริงค่ะ
ไหมคะเห็นพอพูดถึงเรื่องนี้น่ะ
ไม่มีค่ะไม่เคยมีเลยค่ะ พอเป็นคนยังไงคะอยู่โรงเรียน
ก็ใจดีค่ะ อืมดุไหม ดุไหม ก็
ดุเป็นบางครั้งค่ะ อ่าอ่าไม่เป็นไรคุณลูกน้ำเราแหมมารับสายกันตอนเหลือเวลานิดเดียวพอดีนะคะเอาอย่างนี้
คุณลูกน้ำเดี๋ยวยังไงขอบคุณมากแล้วเดี๋ยวเราตามข่าวนี้กันต่อนะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามต่อนะคะเพราะว่าใน ข่าวหลักก็ยังมีอยู่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่องนี้เพราะว่าก็เป็นข่าวที่ถูกพูดถึงทั้งวันนะคะอันนี้คือข้อมูลจากสามชุดนะคะ
แล้วเดี๋ยวเขาสอบกันว่ายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหมดเวลาของรายการวันนี้สวัสดีค่ะ